คุณผู้ชมไปที่สมุทรปราการค่ะตำรวจได้ไล่ล่าคนร้ายในกรณีเรื่องของยาบ้า
แล้วก็สามารถจับได้นะคะเป็นแก๊งยาบ้าเนี่ยจับได้กลางเมืองเลย
รวบได้สองคนของกลางเยอะเลยค่ะเป็นยาบ้าสี่ร้อยเมตร

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกลางเมืองเลยนะที่สมุทรปราการนะคะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบรามยาเสพติดสพเมืองสมุทรปราการ
จู่โจมจับแก๊งค้ายาบ้าในรถกระบะสีดำบริเวณซอยคลองตาเค็ดฝั่งตะวันออก
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการคือคนร้ายเนี่ยไม่ยอม
คนร้ายขับรถหนีออกไปทางถนนสุขุมวิทย์
เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์แล้วก็มีหนึ่งในชุดจับกลุ่มเนี่ย
กระโดดเกาะท้ายรถกระบะของคนร้ายไปนะคะ
จนรถคนร้ายวิ่งไปถึงบริเวณหน้าโลตัสศรีนครินทร์
ล้อรถของคนร้ายบดยางมาตลอดทางมันเสียหายหนักอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ที่ตามไปติดๆก็เลยเข้าไปปิดล้อมจับเอาไว้ได้
รู้ชื่อคนร้ายสองคนที่ถูกจับก็คือนายนันทพงศ์ศรีวงเป็นคนขับค่ะ
และนายวีรชัยพรเจริญนั่งมาข้างคนขับ
มียาบ้าสี่ร้อยเมตรนะคะก็ใส่อยู่ในถุงสีดำสองถุง
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ควบคุมตัวไปสภ.เมืองสมุทรปราการ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพบอกว่าไม่รู้หรอกว่ายาบ้าเนี่ยเป็นของใคร
ตัวเองมีหน้าที่ไปส่งยาบ้าเท่านั้น
รับงานแต่ละครั้งจะมีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ชื่อกันนะไม่รู้ว่าเป็นใคร
โทรไปสั่งงานให้ไปรับยาบ้าตามจุดต่าง
รับยาเสร็จก็ให้ไปส่งลูกค้าตามจุดที่นัดหมาย
ทำมาแล้วหลายครั้งแต่ละครั้งได้ค่าจ้าง หนึ่งพันสองร้อย บาท
เมืองต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
มันเป็นภาพที่แบบกลางเมืองเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่ม